คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ก่อนค่ะเหิมเกลิมจริงสำหรับแก๊งเงินกู้โหดที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
มีคลิปเจ้าตัวเป็นคนไลฟ์เองด้วยทำร้ายลูกหนี้เอาปืนเจาะหัวข่มขู่ซ้อมเขาทำร้ายเขา
บังคับให้เขากินปัสสาวะด้วย โหดเยี่ยมจริงๆเอาลองไปดูคลิปนะคะ โอ้ทำไมอย่างนั้นน่ะ

ถ่ายอ้อมหน่อยนะ

ไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกเลยที่พี่คาใจเนี่ย
ตังพี่ไปหาพี่มดดำไหม

ตามใช้คำพูดว่าผมทะเลาะกับพี่โพดำ
ตังค์ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทะเลาะ

นี่แทบไม่ต้องขอดูแผลเลยนะคะ
ขวดแบบเต็มแรงเลย

คุณอรัชพรฮะไม้แบบนี้นะ

มันจะตะวัดอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง

อันนี้มันทารุณเกินไปแล้วล่ะ

ลักษณะเหมือนว่าเป็นการฟาดสั่งสอน
เพราะไปพูดจาใช้
คำพูดผิดหูสมาชิกแก๊ง คือบอกว่าไปทะเลาะกับพี่คนนึงซึ่งบอกว่า ใช้คำว่าทะเลาะไม่ได้
ไม่มีสิทธิ์ไปทะเลาะกับเขาต้องบอกว่าพี่เขาโกรธเรา
ใช้คำพูดผิดแค่เนี้ยเขี้ยนกันอย่างนี้เลยอะค่ะ โอ้ตายแล้ว
ยังไม่หมดนะคะมีอีกคลิปนึงค่ะเป็นคลิปที่ชายคนเดิมเนี่ยค่ะ
ชกต่อยลูกหนี้แบบรวบนี่นี่ชายคนเมื่อกี้สวมเสื้อสีดำใช่ไหม
ถือไม้เรียวคราวนี้ใส่เสื้อสีแดง รัวหมัดใส่ลูกหนี้แบบไม่ยั้งเลยค่ะ อ่า
คลิปนี้ถูกปล่อยมาอีกหนึ่งคลิปในโลกออนไลน์ ครับ
ไปดูสภาพคนถูกกระทำหน่อยดีไหมคะ ฮะ
มีการแชร์สภาพร่างกายของผู้เสียหายเป็นผู้ชายอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนี่ค่ะ
ชาวแม่ริมจังหวัดเชียงอุ้ย แตกไปหมดเลยอะ โอ้โห
นี่กำปั้นใช่ไหม อุ้ยแล้วนี่คือหลังแบบ เออฮะ ช้ำเป็นปื้นหมดเลยอะ
เลิมศักดิ์ยอดย้อยอายุสี่สิบห้าปี แล้วเขาก็ถูกเฉลิมศักดิ์เนี่ยแหละ
ทำร้ายร่างกายจนเขาบาดเจ็บสาหัสต้องเข้าโรงพยาบาล สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ภรรยาของผู้บาดเจ็บเนี่ยมาแจ้งความที่สพอมก๋อย
แล้วก็ให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนบอกแบบนี้
สามีไปกู้ยืมเงินจากนายเฉลิมศักดิ์มาหนึ่งหมื่นแปดพันบาท

ตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวจะจ่ายดอกเบี้ยให้เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท

ซึ่งสามีก็จ่ายดอกเบี้ยและทยอยชำระเงินต้นคืนเป็นรายวัน

จนเงินต้นหมื่นแปดพันบาทเหลือแค่สามพันบาท
วันเกิดเหตุคือหนึ่งทุ่ม สิบสามพฤศจิกายน

ขับรถไปหานายเฉลิมศักดิ์เจ้าหนี้นี่แหละค่ะ
ที่คอกเลี้ยงวัวในตำบลยางเปียง
จะไปเจรจาเรื่องหนี้ของตัวเขาเองหนึ่ง
และหนี้ของ ในจ้างของเขาที่ก็เป็นหนี้เฉลิมศักดิ์อยู่เหมือนกัน

ซึ่งนายจ้างเอาทะเบียนรถมาจำนำเอาไว้กับเฉลิมศักดิ์เลย
แต่พอไปถึงอย่างที่เห็นเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าคุยกันในท่าไหนหรือยังไง
สามีเล่าให้ฟังว่านายเฉลิมศักดิ์เนี่ยเอาปืนเจาะหัวทำร้าย
บังคับให้ทุบทำลายมือถือ
และบังคับให้สามีดื่มปัสสาวะของนายเฉลิมศักดิ์

แล้วก็บังคับให้หลานชายที่ไปด้วย
เอาไม้ฟาดหลังสามี
นี่ดูหนังมาเฟียญี่ปุ่นเยอะไปป่ะ

ทีนี้อย่างที่บอกค่ะไอ้คลิปที่หลุดมาเราไม่ต้องไปตามสืบที่ไหนไกลเลยค่ะ
เพราะเจ้าตัวนายเฉลิมศักดิ์ไลฟ์เอง
สามีถึงขั้นยกมือกราบยกมือไหว้ร้องขออ้อนวอนขอชีวิต

เฉลิมศักดิ์อนุญาตให้กลับบ้านได้
แต่มีข้อแม้ว่าให้ถอดเสื้อผ้าทิ้งเอาไว้
ถึงจะยอมให้ขับรถกลับออกไปได้
นี่ไงนี่ไงถึงบอกว่าดูหนังเยอะไปเปล่า

นายเฉลิมศักดิ์คนนี้คนที่ทำร้ายเขานะ

ไปแจ้งความสพอมก๋อยในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนหลังเกิดเหตุ
ไปแจ้งว่าไง ไปแจ้งบอกว่าสามีเธออะพาพวกเข้ามาจะทำร้าย
แล้วก็พกมีดเข้าไปข่มขู่ถึงคอกเลี้ยงวัว
จนเกิดเป็นการต่อสู้แบบนี้เกิดขึ้น

พลตำรวจโทปิยาตาวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าบอกแบบนี้นะคะ
ต้องแยกออกเป็นสองส่วนสองคดี

เกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้เกินกว่าอัตรากฎหมายกำหนด

ส่วนที่สองคือเรื่องของการทำร้ายร่างกาย

มารุมเขาจะทำร้ายร่างกายเขาก่อน

เดี๋ยวขอสอบสวนรายละเอียดรวบรวมพยานหลักฐาน

จะนำตัวทั้งสองฝ่ายส่งดำเนินคดีตามความผิดที่ปรากฏแน่นอน
ถ้ามีนะถ้าเจอความผิดปุ๊บก็ต้องส่งดำเนินคดี
แต่ละคนถ้าใครเจอแบบไหนยังไงเนี่ย
คุณผู้ชมครับทีมข่าวของเราได้พูดคุยทางโทรศัพท์
กับนางสาวแอนเอี่ยมดีอายุสี่สิบสองปีคนนี้เป็นใคร
เธอเป็นภรรยาของนายเดชาพัฒน์เสลาคุณอายุสี่สิบห้าผู้บาดเจ็บคนนี้ฮะนะครับ
ที่ถูกเจ้าหนี้ทวงหนี้โหดขนาดนี้ นางสาวแอนเล่าให้ฟังบอกว่า
เหตุที่สามีถูกซ้อมเนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภออมก๋อย
จังหวัดเชียงใหม่ครับเวลาทุ่มหนึ่งได้ของสิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากคลิปที่ถูกไม้เรียวฟาดเนี่ยนะฮะ
คือก่อนเกิดเหตุสามีกับหลานชายอายุ สิบสี่ นะฮะคือไม่ใช่ สิบหก ปีอย่างที่ข่าวออกไปตอนแรก
เอง ตั้งใจจะไปพูดคุยกับเจ้าหนี้เรื่องเอกสารที่จำนำรถเอาไว้
แล้วก็เอาเงินที่ค้างอยู่ สามพัน บาทไปคืนจะปลดหนี้ตัวเอง
ไม่ได้ไปทำร้ายไม่ได้ไปหาเรื่องใครเลยแต่กลุ่มเจ้าหนี้โหดเนี่ยทำร้ายสามีซะอีก
น่วมเลยเอากระมังทุบหัวจนกระมังแตกอะครับ เมียเล่าแบบนี้ ทุบเสร็จเอาเท้าเหยียบหน้า โอ้โฮ
นี่ฮะนี่ภาพ เอาเท้าเหยียบหน้า มีภาพด้วยไง เดี๋ยวนะนี่เขาเอาเงินไปคืนไม่ใช่เหรอ?
โอ้ทำไมทำเขาขนาดนี้อะนะฮะนี่แหละครับแล้วมีการไลฟ์นะเหมือนเชื่อดไก่ให้ลิงดูยังไงอย่างนั้น
ให้เพื่อนดูแล้วให้จูบเท้า โอ้โหนี่ดูหนังเยอะจริงๆ แล้วครูบอกเดี๋ยวจะตัดขาซะเลยข้างหนึ่ง ค่ะ
จากนั้นก็เรียกหลานชายลงมาหลานชายสิบสี่เนี่ย บอก เองเอาไม้ทุบลุงเองดิเฮ้ย
ถ้าไม่ทำเดี๋ยวจะฆ่าหลานทิ้งด้วยโอ้อะไรจะขนาดนั้นครับ จากนั้นก็บังคับให้ดื่มฉี่
ดื่มฉี่ไม่พอบอกแก้ผ้าอยากกลับบ้านไหมอยากกลับบ้านแก้ผ้ากลับบ้านไป
ติดจากไหนอะ ติดจากไหนอะ เออ
เธอสงสัยว่าเพราะว่าถูกบังคับให้ดื่มปัสสาวะ

คือนับวันดูแล้วอ้าวมันครบระยะฟักตัวของเชื้อพอดีครับ

คือเขาบังคับให้กินฉี่ด้วยใช่ไหมคะ
ให้กินฉี่ค่ะ ค่ะ

ทำข่าวลงว่าว่าเป็นฉี่เราให้เรากินฉี่ไม่ใช่
มีของเขาเองเขาเทใส่แก้วแล้ว

ทีของของของคนที่เราไปหาใช่ไหมคะ

ค่ะ แล้วสรุปล่าสุดพอพอกินฉี่เสร็จ
ล่าสุดในผลตรวจของแฟนคุณแอนเนี่ย

กักตัวค่ะใช่

หลังเกิดเหตุสามีของเธอมีเลือดข้างในสมองด้วยนะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัวในโรงพยาบาล

ตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่เหลือเกิน

เดือดร้อนครอบครัวเธอเลยครับตอนนี้ฮะนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยครอบครัวก็เสี่ยง

ยกบ้านจากการที่สามีไปติดโควิดมา
นะฮะเบื้องต้นเนี่ยนะครับคนเจ็บเนี่ยนะฮะ
คุณเดชาพัฒน์เนี่ยติดโควิดไปแล้วแน่นอน
นะฮะคนก่อเหตุก็เสี่ยงสูง
ภรรยาของคนเจ็บนางสาวแอนเนี่ย

หลานคนเจ็บอายุสิบสี่ก็อยู่ในภาวะเสี่ยงสูงเหมือนกันฮะ
โอ้โหนี่มันหลายเรื่องหลายทรัพย์หลายซ้อนเหลือเกิน
วันนี้เราก็เลยส่งคุณชมพู่สรรพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้านะคะ
ที่บ้านของผู้เสียหายเนี่ย
คือมีการตากพงตากผ้าไว้แหละแต่ว่าบ้านปิดเงียบนะคะ
คือตัวคนเจ็บเนี่ยยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะว่าเขามีอาการสมองบวมที่บอกว่ามีเลือดข้าง
ภรรยาต้องกักตัวเพราะว่าเสี่ยงที่จะติดโควิดสิบเก้า
ได้เจอกับน้องสาวของคนเจ็บอะค่ะซึ่งเธอบอกว่า
ไม่พร้อมให้สัมภาษณ์เพราะว่าครอบครัวตอนนี้
ค่อนข้างเครียดมากพี่ชายเองเนี่ยก็อาการหนักอยู่เหมือนกัน
ได้คุยกับญาติของผู้เสียหายที่อยู่บ้านติดกันนะคะ
นางอริสาเจียมเจริญค่ะบอกว่า
แม้ว่าจะเป็นญาติกันนะแต่ว่าเธอไม่ได้รู้เรื่องภาระหนี้สินหรือการทวงหนี้อะไรเลย

คือสองคนผัวเมียเนี่ยเขาก็จะอาศัยอยู่บ้านอยู่กับลูกอีกสองคน
ตัวฝ่ายชายเนี่ยทำงานรับจ้างส่วนภรรยาเปิดร้านโชว์หวยแล้วก็ขายข้าวแกงหน้าบ้าน
ที่ผ่านมาบ้านติดกันก็ไม่เคยเห็นมีเจ้าหนี้บุกมาทวงหนี้หรือยืมเงินญาติญาติอะไรยังไงเลยนะ
แต่มีครั้งหนึ่งสักประมาณสองสามวันก่อนนี่แหละ
เห็นคนแปลกหน้าที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องอันนี้มั่นใจ
เพราะเธอเป็นญาติไม่ใช่ญาติพี่น้องแน่นอนเข้ามาที่บ้านมาเอาเงิน
ก็คิดในใจเหมือนกันว่าสงสัยจะเป็นหนี้นอกระบบกู้เงินนอกระบบอะไรแบบนี้มาแน่เลย
ทีมข่าวยังได้คุยกับรุ่นน้องของคนเจ็บด้วยนะคะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยเห็นพี่เขาตัวใหญ่ใหญ่ร่างใหญ่แบบเนี้ย
เขาไม่เคยหาเรื่องใครไม่ได้เป็นนักลงนักเลงอะไรเลยนะ
เป็นคนหาเช้ากินค่ำเป็นลูกจ้างร้านอุปกรณ์รถยนต์นิสัยดี
มีน้ำใจกับเพื่อนฝูงชอบช่วยเหลือคนอื่นมาก
ส่วนประเด็นเรื่องความขัดแย้งของคนเจ็บกับนายเฉลิมศักดิ์หรือนายอาร์ตเนี่ย
จริงสองคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้รู้จักกันแค่เจ้าหนี้ลูกหนี้
เขาก็รู้จักกันมาประมาณสักสามสี่ปีแล้วค่ะ
เพราะว่านายเฉลิมศักดิ์เป็นลูกค้าร้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์

เวลาเจอกันสองคนนี้ทั้งคนก่อเหตุแล้วก็คนถูกกระทำเนี่ยนะ
เขาก็จะทักทายพูดคุยหยอกล้อกันตามปกติ
ไม่มีทีท่าว่าจะมาทำร้ายกันเลย
ส่วนเรื่องเงินเขาก็พอรู้มาเหมือนกัน ครับ
คือพี่ผมเอามอเตอร์ไซค์ไปจำนำ
เอาเงินมาหนึ่งหมื่นแปดพันบาทใช่ไหมที่ว่าไปยืมเงินเข้ามา

เหลือเงินต้นอยู่แค่สามพันบาท
วันเกิดเหตุคือจะขอปิดหนี้จะเอาสามพันบาทไปจ่ายแล้วปิดหนี้แต่ติดต่อเฉลิมศักดิ์เท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้ ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไปหาที่บ้านหรือเปล่า
พี่ผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องเบี้ยวหนี้แล้วหนีแน่นอน
มีหลักฐานการจ่ายเงินตลอด
พอเห็นและรับรู้สิ่งที่รุ่นพี่โดนนะ

ตอนนี้ก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะก็รู้จักกันมา

มันเกิดอะไรบานปลายมาถึงขนาดนี้ได้ยังไง
อันนี้เป็นประเด็นเลยที่ว่าเพราะอะไรอะ

ใช่เพราะล่าสุดที่เจอมา

เพราะเขาจะเรียกพี่คุณพี่อ้วนว่าพี่อ้วนตลอด
เราก็ถามว่าเอาถ้าอย่างนั้นแปลว่าก็ต้องรู้จักเฉลิมศักดิ์ด้วยสิที่เป็นเจ้าหนี้อะ
ก็บอกว่าเป็นคนเฮฮานะพี่เป็นคนเฮฮาอารมณ์ดีเป็นคนขี้แกล้งชอบแกล้งอะไรอย่างเงี้ย

เมื่อกี้ขวดเต็มแรงเลยอะไม่ได้ไม่ได้ตีแกล้งอะตีแรงแรงเลยอะ
คือเขาบอกว่าเท่าที่ผมเจอผมไม่เคยเห็นเขามีพฤติกรรมกลางอะไรเลยนะ
พี่เขาเป็นคนชอบแต่งรถแล้วก็มีกลุ่มแก๊งช็อปเปอร์
ก็คือมอเตอร์ไซค์หลายคันอยู่เป็นกลุ่มมีพักพวกเยอะ
แต่ก็เป็นที่หวาดกลัวของคนระแวกนี้อยู่เหมือนกัน
เขาว่าแบบนี้ค่ะคุยกับเจ๊ต้อยหน่อยค่ะ
ต้อยเป็นนายจ้างของคนเจ็บนะคะ
ต้อยก็บอกว่าโอ๊ยอ้วนอะเดชาเนี่ยคือยังไงดีล่ะ
เห็นเขาตัวใหญ่แบบนี้เป็นคนขี้เล่นไม่ใช่อันทภาณ
ป่วยด้วยมีโรคประจำตัวเยอะเลย
ทำงานกับเจ๊มายี่สิบปีแล้ว
ไม่เชื่อหรอกว่าคนอย่างอ้วนอาจจะไปหาเรื่องคนอื่น
จะไปข่มขู่คนอื่นก่อนตามที่คู่กรณีกล่าวอ้าง
ต้อยบอกแบบนี้ค่ะยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะ
ตอนในอ้วนเป็นวัยรุ่นเคยทำความดี
ช่วยตำรวจจับตัวคนร้ายจนถูกคนร้ายยิงด้วยนะคะ
ครั้งนั้นเนี่ยได้รับรางวัลชื่นชมจากจังหวัดเชียงใหม่เลย
ที่ผ่านมาประวัติไม่เคยด่างพร้อย
ไม่เคยมีคดีความไม่เคยมีปัญหาชกต่อย
ไม่มีเรื่องรุนแรงทำร้ายร่างกายอะไรทั้งนั้น
แต่เรื่องเงินยอมรับว่าปัญหามีจริง
เพราะว่าเขามีภาระค่าใช้จ่ายเยอะ
เป็นหัวหน้าครอบครัวต้องดูแลภรรยาดูแลลูกอีกสองคน

ก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูก
เลี้ยงน้องอะไรอย่างนี้หลาน
กำลังเรียนหนังสือเขาหาเงินคนเดียว
เขาก็มีปัญหาบ้าง

แล้วเขามาปรับทุกข์หรือว่าขอความช่วยเหลือยังไงบ้าง
ก็เราก็ให้ความช่วยเหลือตลอดเพราะเป็นลูกน้องเรา

ก็ให้ถ้าเราได้มีเยอะเราก็ให้เยอะ

เขาเป็นลูกน้องทำงานแบบมานานอะเนาะ
ก็ไม่ได้รักเหมือนคนอื่นก็รักเหมือนลูกเหมือนหลาน
เอาทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านของอีกฝั่งหนึ่งบ้าง
ไปบ้านนายเฉลิมศักดิ์หรือว่าอาร์ตคนก่อเหตุเนี่ย

โชตนาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
คืออยู่ท้ายซอยเป็นทาวน์โฮมหนึ่งคูหาสองชั้น
เนี่ยครับคุณผู้ชมนี่อาร์ตอาร์ตคือคนนี้นะเมื่อกี้ที่เราเอาภาพขึ้นให้ดู
บ้านปิดฮะ บ้านปิดประตูบ้านถูกคล้องกุญแจนะครับจากภายนอก
มีเพียงรถจักรยานยนต์หนึ่งคันเท่านั้นที่จอดอยู่หน้าบ้าน
ไม่เจอรถยนต์หรือว่ารถช็อปเปอร์ของผู้บาดเจ็บแต่อย่างใด
สอบถามนายถนัดกิจบุญกล่อมอายุสี่สิบเจ็ดปีคนนี้เป็นเพื่อนบ้านของผู้ก่อเหตุ
เล่าบอกว่า เฉลิมศักดิ์หรืออาร์ตเนี่ยนะมาพักที่บ้านติดกับเขาเนี่ยได้ประมาณสี่ปีแล้ว
อาศัยอยู่กับเมียกับลูกสาวสองคน ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นมีปัญหาอะไรกับเพื่อนบ้าน
หรือชาวบ้านในซอยไม่เคยเห็นว่ามีพฤติกรรมกลางหรือว่าแสดงความรุนแรง
ตามอย่างที่ปรากฏในคลิป แต่เฉลิมศักดิ์นี่เพื่อนเยอะนะมีคนไปมาหาตลอด
อย่างไรก็ตามครับหลายวันมานี้เพื่อนบ้านไม่เจอนายเฉลิมศักดิ์
อีกทั้งเมื่อคืนวันลอยกระทงที่หน้าบ้านของเฉลิมศักดิ์ก็มีแค่เมียกับลูกสองคนเนี่ย
มาจุดนะจุดประทีปที่หน้าบ้าน กระทั่งตอนเช้าเนี่ยบ้านก็ปิดเงียบตลอดทั้งวันเลยครับ
สำหรับผมอยู่ข้างบ้านข้างๆนะลักษณะกลางกับเพื่อนบ้านเขาเขาไม่มี คนในซอยแล้วเคยมีปัญหากับใครไหม อ่าคน
ในซอยอันนี้ผมไม่ทราบไม่ได้ยิน เคยไปกลั่นแกล้งหรือว่าทำร้ายร่างกายใครหรือเปล่า ทำร้ายร่างกายบริเวณนี้ไม่มีไม่มี
ความรุนแรงอย่างเช่นไปขู่ไปต่อว่าไปอะไรอย่างนี้อันนี้จะไม่เคยเห็น

ไปกลั่นแกล้งเขาเช่นทำร้ายถอดเสื้อผ้าไลฟ์สดด่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอันนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยมี
ถ้าอยู่บ้านก็ก็เจอหน้าก็ยิ้มกันแต่อะไรเท่านี้แหละครับ
แต่ว่าเพื่อนเขาจะเยอะหน่อย
ที่ผ่านมาเพื่อนเยอะคือยังไง เพื่อนเยอะก็
พวกเพื่อนๆเขาจะมาหาตอนที่เขาอยู่เนี่ยก็จะเยอะหน่อย
ก็จะมานั่งนั่งกินข้าวนั่งทานเหล้านั่งอะไรตอนก่อนก่อนช่วงโควิด
พอหลังโควิดก็เขาก็ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่

ทีมข่าวไปคุยต่อครับไปคุยกับชาวบ้านในซอย
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าเฉลิมศักดิ์เนี่ยทำงานเกี่ยวกับ
ปล่อยเงินกู้นอกระบบนะฮะแล้วก็ทวงหนี้
อีกทั้งสิ่งที่ชาวบ้านในซอยเนี่ยเจอก็คือกลุ่มของเฉลิมศักดิ์กับเพื่อนเนี่ย
ชอบมาตั้งวงดื่มเหล้ากลางถนนขวางเส้นทางรถเข้าออก

ประกอบกับที่ผ่านมานะครับตั้งแต่นายเฉลิมศักดิ์เข้ามาอาศัยเนี่ย
มักจะมีรถแปลกนะฮะสลับหมุนเวียนแล้วก็มีคนแปลกหน้า
เอารถเข้ามาจอดที่โรงรถท้ายซอยเป็นประจำ
ทำให้ชาวบ้านมองว่าเป็นรถที่เอามาจำนองหรือเปล่า
มาเอาจำนองจำนำกับเฉลิมศักดิ์หรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้ความคืบหน้าทางคดีเนี่ยนะคะพลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรเชียงใหม่บอกว่ารับเรื่องไว้แล้ว
กำลังสั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วตอนนี้นำตัวหลานชายคนเจ็บที่อยู่ในเหตุการณ์
ที่ว่าอายุสิบหกปีที่โดนบังคับให้ตีน้าตัวเองเนี่ยนะคะ
มาสอบสวนโดยให้เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำด้วย
สอบสวนในที่นี้คือสอบสวนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าสอบสวนน้องเสร็จแล้ว
อยู่ระหว่างการขออนุมัติหมายสารจังหวัดเชียงใหม่
จับกลุ่มแก๊งเงินกู้ที่เกาะเหตุ
แล้วก็จะมีการขยายผลหาผู้ร่วมกระทำผิดมาดำเนินคดีด้วยนะคะ